จำกันได้ไหมครับเรื่องราวของสาวกระบี่วัย ยี่สิบสี่ ปี
จุดเริ่มต้นของการเข้ารับการรักษาพยาบาลคือถูกหมากัดที่ขา
แล้วปรากฏว่าเธอเข้ารับการรักษาพยาบาลและถูกส่งต่อไปสี่โรงพยาบาล ใช่
สุดท้ายเธอถูกตัดขาทั้งสองข้าง
ทุกคนงงญาติงงคนติดตามข่าวก็งงว่าเอ๊ะตกลงแล้ว
สาเหตุที่ถูกตัดขาเพราะเกิดจากหมากัดหรือเกิดจากการติดเชื้ออะไรกันแน่
ใช่เพราะมันมีคำถามไงบอกเฮ้ยโดนหมากัดนี่คือขนาดนี้เลยเหรอ
ครับแต่หมอที่โรงพยาบาลสุดท้ายที่ตัดขาเธอบอกว่า
ติดเชื้อจากการเป็นมะเร็งระยะที่๓

เรื่องนี้ต้องติดตามความคืบหน้ากันนะครับ
กรณีนางสาวพัทรธวดีนินอุปถัมภ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี

หมากัดและอาการบานปลาย
ต้องส่งตัวไปรักษาถึงสี่โรงพยาบาล
สุดท้ายถูกตัดขาสองข้าง
ล่าสุดยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานคริน

เจ้าตัวนี้เป็นหมาของเพื่อนบ้านที่กัดเธอเข้านะครับ
นายแพทย์เรืองศักดิ์ศรีธนทรศรีธนาพร

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลานครินพร้อมด้วยทีมแพทย์
ทำการรักษาคนไข้รายนี้ก็ได้ออกมาร่วมกันแถลงนะครับ
ข้อเท็จจริงถึงสาเหตุที่ต้องตัดขานางสาวพัทรธวดี
โดยบอกว่าพบว่ามีภาวะกล้ามเนื้อตาย
จากการขาดเลือดของขาทั้งสองข้าง
แต่กล้ามเนื้อยังไม่ตายนะครับ
รวมทั้งมีภาวะสารพิษ
ที่เกิดจากการตายของกล้ามเนื้อน่องทั้งสองข้าง
เข้าสู่กระแสเลือดในปริมาณสูง
ทางแพทย์จึงได้คุยกับผู้ป่วยเรื่องของการผ่าตัดรักษา
ว่าจะต้องตัดขาส่วนที่กล้ามเนื้อตายทิ้งไป
เพื่อป้องกันภาวะสารพิษ
ที่อาจจะไหลเวียนเข้าสู่กระแสเลือด
และทำอันตรายต่อร่างกายมากยิ่งขึ้น
ซึ่งอาจจะส่งผลให้เสียชีวิตต่อไปได้
จึงตัดสินใจแล้วก็คุยกับผู้ป่วยญาติผู้ป่วยแล้วนะครับ
ได้ตัดขาและนำสิ่งอุดตันออกจากเส้นเลือดของผู้ป่วย

ครั้งแรกตัดขาเพื่อช่วยรักษาชีวิตผู้ป่วยไว้ก่อน
ครั้งที่สองตัดแต่งบาดแผล
เพื่อหายดีแล้วจะสามารถใส่ขาเทียมได้
ขณะที่จากการตรวจชิ้นเนื้อที่อุดตันบริเวณเส้นเลือด
พบว่าตรงนี้ฟังให้ดีนะคุณสำคัญมาก
พบว่าเป็นชิ้นเนื้อมะเร็งชนิดหนึ่ง
ชื่อมะเร็งเนื้อรก

มะเร็งเนื้อรกเราไม่ค่อยเคยได้ยินกันนะ
คือไอ้ที่ไม่ค่อยเคยได้ยินไม่ค่อยคุ้นกัน
เพราะว่ามันไม่ค่อยเจอบ่อยใช่ไหมคุณสุดสกุล?
เราเจออะไรมะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านม

แต่คราวนี้เป็นมะเร็งเนื้อบรกชนิดที่มาอุดตันเส้นเลือด

และอาจเป็นครั้งแรกของโลกที่พบมะเร็งชนิดนี้

และคนไข้ที่เป็นมะเร็งในระยะที่สี่
ซึ่งกระจายไปในเม็ดเลือดปอดขวา
และสมองอยู่ในขั้นรุนแรงมาก
จึงเป็นสาเหตุให้แพทย์ต้องตัดขาเพราะว่าไปอุดตันเส้นเลือดนะครับ
ส่วนสาเหตุที่คนไข้ถูกตรวจปัสสาวะ

ก่อนหน้านี้นะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
เขาบอกว่าคนไข้ท้อง
เรื่องนี้คุณหมอที่โรงพยาบาลสุดท้ายบอกว่า

สร้างสารชนิดหนึ่งที่ทำให้คล้ายกับคนท้อง
ทำให้เมื่อตรวจด้วยเครื่องตรวจด้วยตัวเอง
จึงเข้าใจว่าท้องนะฮะ
คือเวลาตรวจตรวจปัสสาวะถูกไหม
แล้วมันจะมีมันจะมีตัวเหมือนกับเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่ง

ทีนี้สารที่มันเป็นมะเร็งเนี่ยมันมันส่งผล
พอผู้ป่วยเอาอุปกรณ์ไปตรวจเอง

หรือว่าทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ให้อุปกรณ์ตรงนี้หรือว่าตรวจเลือด

เป็นมะเร็งเนื้อรกระยะที่สี่
สำหรับกรณีที่ถูกสุนัขกัดนั้นนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับสาเหตุ
ทำให้ต้องถูกตัดขาทั้งสองข้างเลย

ก็ไม่พบอะไรนะครับ
แต่บังเอิญที่ช่วงเวลาที่ถูกสุนัขกัด
กับช่วงที่โรคมะเร็งแสดงอาการอยู่